ต่อกันที่เรื่องของธุรกิจสายการบินกันบ้างนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

เพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันแล้วก็ลดต้นทุนด้านการบิน
ติดตามจากบรรยายงานของคุณลินดาอุตมะครับ

หลังจากมีคำสั่งซื้อเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาจากจำนวน สองร้อย ลำ
และปรับเปลี่ยนความแข็งแรงของโครงสร้างบริเวณปีก
ที่จะช่วยประหยัดน้ำมันขึ้นร้อยละ สิบสี่ถึงสิบห้า
ทำให้มีค่าบำรุงรักษาที่ถูกลงร้อยละยี่สิบ
มีวิสัยการบินที่เพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อยสิบ ไมล์ทะเล
หรือบรรทุกสัมภาระและผู้โดยสารได้มากขึ้นอีก สอง ตัน
บริษัทต้องการเพิ่มศักยภาพทางการบิน
เพื่อรองรับอัตราผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และทดแทนรุ่นเก่าที่มีประสิทธิภาพลดลง

ความกว้างของแต่ละที่ยังเพิ่มขึ้นเป็น สิบแปด นิ้ว

แต่เสริมความนุ่มด้วยฟองน้ำคุณภาพพิเศษ
ส่วนพนักพิงปรับเปลี่ยนให้กระชับลำคอมากขึ้น

ทางเดินระหว่างซ้ายขวาสามารถเดินสวนกันได้อย่างสบาย
ห้องน้ำออกแบบให้อยู่ด้านหลังที่มาพร้อมกับเครื่องสุขภัณฑ์

โดยจะทำการบินไม่เกิน สี่ ชั่วโมงต่อเที่ยว

นอกจากนี้จะทยอยรับมอบเครื่องรุ่นนี้ต่อไป
เพื่อกระจายไปยังฐานการบินต่างๆ
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สองพัน

ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน